ผมรัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา
เขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยตำบลสำนักแต้ว
ตำบลสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย
ท่านประธานครับ ผมเกิดที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมเติบโตที่นั่นครับ ผมเรียนหนังสือ ปฐมมัธยม
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมมีครอบครัวที่นั่นครับ
ผมมีภรรยามีลูกที่นั่น และผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จากพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอ
ท่านประธานครับ สิ่งที่คนที่นี่ต้องการก็คือความสันติสุข
เงินไม่ใช่คำตอบสำหรับความสุขของคนสามจังหวัดชายแดน
ผมจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จัก คนสามจังหวัดชายแดนโดยผ่านอะไรครับ
มาตราสามสิบเจ็ดครับ มาตราสามสิบเจ็ด ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในแผนบูรณาการ สิบเอ็ด แผน
แต่วันนี้ขอพาไปดูแผนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
งบประมาณนะครับตั้งไว้ทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดแผน สองแสนสี่พัน ล้านบาท
ในงบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่ง ล้านบาท ตั้งไว้ สองแสนครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้งบประมาณในการพัฒนาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอ เราก็ผ่านหน่วยรับงบประมาณปกติครับ
แต่งบประมาณรายจ่ายสำหรับ บูรณาการ เขาเรียกว่าเอกตรา
เขาเรียกว่างบพิเศษ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
สำหรับงานแผนบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ปัญหา พื้นที่ จังหวัดชายแดน
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ปัตตานี ยะลานรา
และพื้นที่สี่อำเภอของบ้านผมจังหวัดสงขลา
จะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อย เรามีประชากรประมาณสองล้านห้าแสนคนครับท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอ รัฐบาลทุ่มงบประมาณไปเกือบสี่แสนล้านบาท
เหมือนที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไว้ แต่ละปีนะครับหลายหมื่นล้านบาทครับ
เป็นพื้นที่ฟอกเงิน เรื่องความมั่นคง
เป็นพื้นที่ค้าความตาย
เป็นพื้นที่ละเมิดสิทธิ มนุษยชน
และเป็นพื้นที่ละเมิดกฎหมาย
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เรามาดูงบเอ็กตราครับของแถมครับ
กองทัพบกได้ไปเท่าไหร่ครับ

กรมน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
กองทัพเรือครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านบาท
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปรวมแจมอยู่ด้วยครับ

สำนักนายกรัฐมนตรีครับ

นี่คือหน่วยงานความมั่นคงที่ไปร่วม
แจมงบสามจังหวัด

กรมปศุสัตว์ สิบแปด ล้านบาท

สุดท้ายนะครับกรมวิชาการเกษตร

ที่ให้กับพี่น้องประชาชน

กระทรวงแรงงาน สิบเอ็ด ล้านบาท

มหาวิทยาลัยราชภัฏยาลาครับท่านครับ

สถาบันวิทยาวิไลชุมชนนะครับ

การพัฒนาคน ท่านประธานครับ สุดท้าย การพัฒนาจริยธรรมคุณธรรมของ
พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับจัดสรรไม่เท่าไหร่ครับ
กรมศาสนาได้รับจัดสรรผมอ่านไม่ผิดครับ
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ กรมศาสนาได้รับไปหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
ไปดูแลเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของเด็กมุสลิม และเด็กพุทธ
วันนี้โรงเรียนตาดีกาผมพูดหลายรอบครับ
อาหารกลางวัน อุปกรณ์การเรียนอาคารเรียน
ต้องหาเงินด้วยการกินน้ำชาครับ
พี่น้องพุทธ อบรม พุทธศาสตร์ต้องทอดผ้าป่า
ผมต้องไปเป็นประธานครับท่าน
ที่ศูนย์เก้าสิบนาทวีผมเป็นเจ้าภาพหาเงิน ด้วยการทอดผ้าป่า
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
งบประมาณที่ได้ไปในวันนี้เรียงลำดับจากมากไปน้อย
ความมั่นคง พัฒนาอาชีพ การศึกษาและ ศาสนา
สิ่งที่ผมอยากเห็นในอนาคต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ ปีอื่นๆ

ศาสนา การศึกษาอาชีพ และความมั่นคงต้องอยู่หลังสุดครับ
เพราะฉะนั้นนะครับผมขอปรับงบประมาณปีนี้
ของแผนบูรณาการ จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อคืนความสุข ให้กับพี่น้องประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาบ้านผม

ต่อไปคุณองค์การชัยบุตรครับ